วันนับแต่วันเกิดเหตุก็ วันนี้ก็ต้องขอขอแจ้งว่าก็ไปในเป็นไปในทิศทางที่ดีนะฮะที่ดี นะครับมีความคืบหน้า ไป ในหลายๆเรื่องนะครับก็ขอยืนยันว่า
ทั้งในเรื่องหลายเรื่องนะฮะเรา
เราสามารถดำเนินการไปได้ไปได้เราอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับ
ก็ขอพี่เขาย้ายที่ทำงานใหม่
เพราะว่าแม่กลับไปทำที่สาขาโรบินสันก็คงไม่ไม่
เพราะว่ามันอยู่ในจุดเกิดเหตุ
เขาคงหมดกรรมแค่นี้ค่ะ
เกิดมาก็ยังไม่ได้ทำกรรมเลย
ก็คือต้องเป็นกรรมเก่าเขาหมด

ก็ไปสู่ในภพภูมิที่ดีของเขาแล้ว

ก็อยากจะให้เขากลับมาเกิดเป็นลูกแม่อีก
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ถามตรงกับจอมขวัญผมภาคภูมิมาแทนคุณจอมขวัญหนึ่งวันนะครับ
วันนี้แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนเฝ้าติดตามแล้วก็จับตาดูอยู่ตลอดหลายวันที่ผ่านมานะครับ
เหตุการณ์คนร้ายก่อเหตุโหดเยี่ยมอุกอาจมากใช้ปืนกราดยิง
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งพระฤหัสสบดีที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา
ผ่านมาถึงวันนี้อังคารที่สิบสี่มกราคมห้าวันเต็มนะฮะ
เชื่อว่าทุกท่านคิดเหมือนกันเวลาติดตามข่าวสารเรื่องนี้
คำถามแรกที่อยู่ในใจเลยนะครับแล้วก็คิดออกมาก็คือเมื่อไหร่จะจับได้
คนร้ายคนนี้ที่มันโหดเยี่ยมเหลือเกินก่อเหตุแล้วเนี่ย มันอันตรฐานหายไปไหน
หายไปแบบไร้ร่องรอย ชุดที่สวมใส่ในวันนั้นหมวกไอ้โม่งถุงมือ
เสื้อผ้ากางเกงกระเป๋าเป้ปืนที่ใช้ก่อเหตุ ก็ไม่ได้ทิ้งร่องรอย
หาไม่เจอเลยจักรยานยนต์ไปจอดที่ไหนไว้ก็ไม่รู้นะครับ
มีพยานที่เห็นคนร้ายอยู่หนึ่งคนตรงจุดหน้าห้างเลยทั้งตอนเข้ามากับตอนออกไป
มีหลายคนที่ ให้ข้อมูลกับตำรวจมีคนที่บอกว่าน่าจะไปเจอแถวแยกไฟแดง
มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เปิดเผยตามจุดต่างเพิ่มเติมมานะครับ
แต่ก็ยังตามหาไม่เจอนะฮะตำรวจทำงานหนักทุกวันครับ
ระดมทีมสืบสวนสอบสวน ระดมชุดจับกลุ่มปราบรามลงพื้นที่
ลพบุรีเพื่อตามล่าหาตัวคนร้ายคนนี้ให้ได้เพราะว่าก่อเหตุ
เนี่ย ฆ่าไปสามศพ บาดเจ็บอีกสี่คนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะได้
คุยความคืบหน้ากันนะครับผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่
ครับที่ลบบุรีล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะได้คุยกันนะ
ครับรวมทั้งถามตรงๆนะครับ วันนี้เราจะคุยกับสองท่านนะฮะแขก
รับเชิญสองท่านนะครับท่านหนึ่งเป็นอดีตมือปราบนะฮะมือปราบหูดำ
ผู้การแต้ม ผ่านการทำคดีสำคัญมาหลากหลายคดีนะครับเดี๋ยว
จะมาเล่าให้ฟังว่าเออถ้าแนวทางการทำงานคดีลักษณะแบบนี้เนี่ย
การสืบสวนสอบสวนนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายณขณะนี้เขา
ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วน่าจะจับได้ เร็ววันขนาดไหนนะครับ ส่วน
คนหนึ่งนะครับที่อยู่กับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะคุยกันก่อนนะฮะ
น้องชื่อต้นนะครับต้นคือชายหนุ่ม ที่เห็นเหตุการณ์ ในช่วงที่
คนร้ายขี่จักรยานยนต์เข้ามาที่ห้างแล้วก็ขี่ออกไปด้วยนะครับ
ในห้างตอนที่เข้าไปก่อเหตุเนี่ยเขาอาจจะไม่เห็นแต่เขาเห็น
ตอนเข้ามากับออกไป แล้วก็ยังพยายามที่จะหยุดรถคนร้ายตอนจะ
ออกไปด้วยนะฮะเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้นนะครับเดี๋ยวคุยกับ
ต้นนะครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับที่ถามตรงๆนะครับสวัสดี
ครับต้นครับ ต้นอายุเท่าไหร่ตอนนี้ อ่าตอนนั้นที่ สวัสดีครับ สามสิบครับ
ไปวันที่เกิดเหตุพฤหัสที่เก้ามกราคมครับผม ไปถึงห้างประมาณ
ครับ แล้วก็บอกแฟนว่าผมมารอข้างล่างเพราะแฟนผมยังไม่เลิกงาน ที่
ห้างมีกี่ชั้น สองชั้น รอแฟนด้วยพาหลานไปซื้อของ สองชั้นครับ ครับผม
ใช่เพราะแฟนผมยังไม่เลิกงานก็เลยบอกแฟนบอกว่าเดี๋ยวไปรอที่รถก่อน
ก็ลงมาปุ๊บ ลงมาก็ไปซื้อน้ำซื้อของกินมาที่รถ
เดินกับหลานมาสองคนมาที่รถ ก็มานั่งอยู่หน้ารถก็เอาโทรศัพท์เนี่ย ครับ
ครับก็แฟนเลิกงานสามทุ่มประมาณนี้ครับ ตอนนั้นน่าจะสักประมาณเท่าไหร่ สามทุ่ม

แล้วต้นไปสังเกตเห็นตอนไหนเห็นบอกว่าเห็นคนร้ายขี่จักรยานยนต์เข้ามาเลย
จังหวะผมจังหวะผมจะแรกผมผมบอกหลานว่าจะไปเข้าห้องน้ำ
เอกใจไงผมไม่ไปไม่ไปดีกว่า

ผมก็นั่งแงะมาทาง หันหน้ามาทางด้านประตูทางโรบินสัน
เขาเห็นรถมอไซค์คันนี้ค่อยค่อยขี่มา
อันนี้คือประตูทางเข้าจากถนนใหญ่หรือเปล่าหรือว่า

ประตูอัตโนมัติที่จะตัวเข้าห้างเหรอ
ใช่ครับผมก็นั่งแงะมามองมา

ขี่ค่อยขี่มาแล้วก็มาจอดจอดเยื้องกับรถผม

ขี่ผ่านช่องทางจอดรถ

ใช่ไหมอันนี้ อันนี้คือ

ก็ดูจากอันนั้นได้อันนี้คือใช่ไหมที่เห็นเห็นเขาขี่มา

ทางเข้าหลักคือตอนนั้นผมตอนนี้ผมยังไม่เห็น

แล้วก็จะมาถึงบริเวณใกล้ใกล้ประตูเข้าห้าง

ต้นก็จะเหลือไปก็มองเห็นพอดี เห็นพอ

เขาก็หยิบปืนออกมาเลยนะพี่
ใช่ดึงปืนออกมาจากตรงหน้าหน้า

กระเป๋าเป้เขาหรือว่าหยิบจากหน้าท้องหรือว่าจากกระเป๋า

ถ้าเป็นกระเป๋าเป้รุ่นใหม่เนี่ยมันจะเปิดซิปข้างหลังได้

เราไม่รู้ว่าเขาน่าจะออกมาจากกระเป๋าเป้มากกว่า

ตอนที่ต้นอยู่ตรงนั้นกับที่เห็นคนร้ายเนี่ย

เห็นชัดเลยอะหกสิบเมตรนี่คือเห็นหมดเลยแหละ เห็นครับเห็นเห็น

เขาใส่ม่วงตั้งแต่ขี่รถมาเข้ามาแล้วพี่

ผู้ชายคนนี้เนี่ย รู้สึกคิดในใจไหมว่า

มันมีไอ้โม่งมามีกระเป๋ามาเนี่ยมันไม่ใช่ละ

ไม่ได้ใส่ครับ คลุมมิด แต่เป็นคลุมดำมาเลย

ใช่ครับอย่างที่เห็นออก

จอดจักรยานยนต์ทิ้งตรงนั้นเลย ใช่ครับ

แล้วเขาก็ลงรถแล้วก็เดินเข้าชักปืน

คือผมก็บอกว่าทีนี้
คือช่วงชั่วโมงนั้นมันไวมากพี่เวลาเขาเข้าไป ฟึบเดียว
แล้วโจรกรรมเนี่ยมันไวจริงพี่ไม่เกินสองสามนาทีเอง
พอผ่านสายตาต้นตรงนั้นไปคือเขาก็เดินเข้าประตูห้างเลย
คือเขาเดินเข้าประตูห้างอันที่สองเนี่ยปุ๊บเนี่ยผมก็บอกให้หลานอยู่หน้ารถ
ผมออกจากรถปุ๊บแล้วนะก็วิ่งข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง
เพื่อจะวิ่งมาถีบรถเขาให้ล้ม ชั่วโมงนั้นเหมือนเขายิงออกมาแล้ว
เราไม่ทันที่จะได้ถีบพี่แล้วก็วิ่งกลับไปทางรถคันนั้นเหมือนเดิม
ไปหลบเหมือนเดิมแล้วเขาก็ออกมาออกมานี่สตาร์ทรถแล้วก็
วนออกทางหน้าทางหน้ารถผมซึ่งหลานผมก็อยู่หน้ารถ ครับ แสดงว่า ที่ผมถ่ายรูปได้พี่รูปนั้นอะ
ใช่ต้นถ่ายไว้รูปหนึ่งใช่ไหมแสดงว่าตอนที่ต้นเห็นคนร้ายผิดสังเกต
เรื่องชุดที่แต่งมา ลงมาแล้วก็ชักปืนออกมาเนี่ย ต้นคิดในใจแล้วคือว่า ใช่ครับ ใช่
เราจะลงจากรถเพื่อจะไปตรงนั้น แต่ระหว่างนั้นคนร้ายมันก็เดินเข้า ใช่ครับ
ประตูห้างไปแล้ว แล้วก็จะเป็นภาพจากในกล้องวงจรปิด ที่เราเห็นใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
ส่วนภายในเนี่ยเราไม่เห็น อ่าซึ่งต้นจะไม่เห็นหรอกแต่ข้างในเนี่ย มันก็เดินเข้าไป
ไปถึงก็ยิงใส่รอปภที่ยืนหันหลัง อ่าซึ่งตรงเนี้ยต้นได้ยินแล้ว ผมได้ยินเสียงปืน
ได้ยิน มันดังเหมือนคล้ายๆลูกโป่งแตกอะพี่ มันดังขนาดไหนมันดัง ไม่ได้ดังปุ้งเหมือนยิงปืน
ไม่ใช่เพราะมันมีกระบอกเก็บเสียงใช่แต่แต่มันไม่เหมือนในหนังนะพี่อย่างในหนัง
มันดังเงียบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี่มันเหมือนแบบจากที่ผมก็เคยยิง
ปืนเคยอะไรอย่างนี้ ว่ายิงปืนถ้าไม่มีกระบอกเก็บเสียงมันจะดังกลางวานพี่
มันจะดังกล้องแต่อันนี้มันเหมือนแบบ drop เสียงจากที่ดังมาก drop มาเหลือน้อย
ประมาณนั้นเอง แต่มันก็พอที่จะทำให้จากในตัวห้างมาถึงต้นที่อยู่ข้างนอก
ก็พอได้ยิน แต่เสียงเหมือนลูกโป่งแตก ใช่ครับได้ยินครับ ใช่ครับ
นัดแรกก็ยิงใส่รอปภที่ยืนหันหลังแล้วกระสุนไปโดนน้องไทตัน ไอ้ตรงนั้นเราไม่เห็น
ซึ่งต้นไม่เห็นหรอกก็จะเป็นภาพข้างในเนี่ยฮะเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ที่เนี่ย
แล้วก็ไปต่อที่หน้าเคาน์เตอร์ซึ่งมีสามีภรรยาพ่อแม่ลูกยืนซื้อทองก็ยิงใส่
แล้วก็โดดขึ้นบนเคาน์เตอร์ยิงใส่พนักงานกวาดทอง
ซึ่งระหว่างตรงนี้ คือต้นเดินออกมาจากรถของตัวเองรถกระบะใช่ไหม ที่จอดอยู่ ใช่ครับ
บอกให้หลานรออยู่ในรถนะแล้วต้นก็เดินมามุ่งไปทางรถจักรยานยนต์ของคนร้ายที่จอดอยู่
คือผมข้ามข้ามมาตรง รถกระบะก่อน แล้วตอนนี้ เรา เราเห็นเราเหลือบไปเห็นข้างในเนี่ยข้างในเราก็เห็นตอนที่โจรเนี่ยกำลังโดดลงตู้เลย อืมครับ
เห็นแล้วเหรอ มันประตูมันอ้าหรือว่ายังไงหรือประตูมันใส ใช่ครับ กระจกมันใสครับ

แสดงว่าตอนแรกที่ต้นไปกะคิดว่ากะจะไปดูว่าเห็นแปลกเพราะเพราะชักปืนอย่างนี้ใช่ไหม

แต่พอเดินเดินไปได้ยินเสียงปืนปึ้งเลยคิดว่าไม่ดีแล้ว

เหลือไปเห็นอยู่บนตู้ทองกำลังปฏิบัติการอยู่

ตอนนั้นต้นก็เลยคิดว่าจะใช้วิธีหยุดคนร้ายด้วยการ

ใช่ครับถ้าจักรยานยนต์ล้มเนี่ยน้ำมันที่ขบูเนี่ยมันจะท่วม

เพื่อมีใครโทรแจ้งแล้วอะไรแล้วเผื่อตำรวจจะมาทัน

แต่จังหวะจะไปถึงจักรยานยนต์
มันไม่ทันพี่มันไม่ทันเหมือนแบบมันไวจริง

ซึ่งผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบซึ่งหน้าแบบนี้เลย

เวลาที่เขาโจรกรรมหรือเข้าไปทำร้ายคนเนี่ยมันไว

แล้วได้เห็นปืนถูกยิงออกมาอย่างนี้หรอ
ใช่ที่พี่ถ้ามีรูปภาพที่ประตูหน้าห้างโรบินสันนะที่

รปภเพราะว่าเขายิงออกมาก่อนแล้ว

ต้นบอกว่าต้นได้ถ่ายมือถือเอาไว้ คือคิดไว้ในใจแล้วว่าถ้าพอเราไปไม่ทันปึ้งเราเลยคิดว่าเราจะต้องคว้ามือถือ ใช่ครับ
มาถ่ายภาพอย่างเงี้ย ก็ได้หนึ่งภาพ อืมตอนนั้นคนร้าย ใช่ครับ ได้หนึ่งภาพ
เห็นต้นไหม ไม่น่าจะเห็นพี่ มันออกมานี่มันดูอะไรอย่างงี้ไหมหรือ
ว่ามุ่งไปที่ มุ่งมาที่รถเลยแล้วก็ออกเลย อืม หลังจากนั้นทำยังไง
หลังจากนั้นผมก็
คือคนร้ายผ่านหน้ารถผมปุ๊บเนี่ยผมก็วิ่งมาที่รถ มาสตาร์ทรถแล้ว
ก็เหยียบตามตรงตรงในห้างครับ กะตามชนกะตามชนระหว่างทาง อ๋อตามเลยเหรอ

หักมุมซ้ายแล้วออกขวาช่วงจังหวะที่เขาออก

ก็เขาอาจจะมีก็ได้ตำรวจเขาจะได้หมดแล้ว

แต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยมันเห็นแค่ตรงแบบนี้ใช่ไหม
จริงตอนนี้กลายเป็นโลกโซเชียลเข้ามากระแสกระนำผมว่า ว่า
แล้วอยู่ในเหตุการณ์จริงไหมโม้หรือเปล่าอยากดังเหรออะไรประมาณนี้
ก็ด่าผม ก็ว่าแบบว่าทำไมไม่เอารถเห็นอะทำไมไม่เอารถโจรอะไปซ่อน อืม

ผมมาคิดว่าถ้าผมเอารถโจรไปซ่อน
สิ่งที่เสียหายหรือมันจะมีผลกระทบออกมาอีก หลายอย่างคือครับ
ถ้าชาวบ้านขี่มารับภรรยาหรือรับพนักงานที่เลิกงานประมาณเวลานั้น
เขาไม่รู้ว่าในห้างเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย

โจรออกมาไม่เจอรถเขาก็ต้องโดนโดนยิงแล้วจี้รถไปถูกไหมพี่

แม้กระทั่งจะวิ่งไปถีบจักรยานยนต์ยังไม่ทันเลยใช่ไหม
เพราะกระสุนมันปิ้งออกมาก่อน
เขาเดินมือไม่ทันผมบอกแต่ลูกปืนทันผม
เข้ามาหาผมแน่เพราะเขายิงแน่

ไม่มีแล้วมีคันอื่นไหม
เห็นตอนที่ขี่ออกไปเนี่ยเห็นเราเห็นมีคันอื่นอยู่แวด

ใช่ครับ คือไฟบางจุดเนี่ยทางห้างเนี่ยเขาก็ปิด
ปิดหมดปิดปิดเป็นบางจุดพี่มันก็ข้างนอกเนี่ยจะสลัวแล้ว

ถ้าเป็นคนอื่นนี่โอ้โหเห็นอย่างนี้ฉันหลบก่อนดีกว่าไม่เอาฉันไม่ตามอะ

ผมโทรหามูลที่พี่โอร่วมกตัญญู คนแรกเลยพี่ว่ามีเหตุ
คือเราตั้งติเราโทรหาใครได้เราโทรเลย ครับ
ผมคาดเคลื่อนคือว่าจมน่ะมัน ย้อนสอนย้อนเลนเลย แล้วจังหวะแฟนผมโทรเข้ามา อืม
บอกให้ผมมารีบรีบกลับมาช่วยช่วยก่อน
โทรมาหา ถามว่าทำอะไรอยู่บอกกำลังขับรถตาม ใช่

แฟนเลยบอกไม่ต้องตามอะมาช่วยเด็กก่อน มาช่วยก่อน
ไปช่วยเด็กก่อนผมก็วนรถเข้าหน้าห้างเหมือนเดิม
แล้วก็มาจอดตรงประตูที่คนร้ายออก

ไปเจอน้องเนธันกับแม่

ตามคลิปที่เราก็เห็นอยู่ วันแรก ใช่ครับ
อุ้มอยู่ท่านี้ปุ๊บเนี่ยผมก็บอกแม่แม่น้องทำบอก
พี่เดี๋ยวผมพาไปส่งโรงพยาบาลที่ไวที่สุดแล้วก็ใกล้ที่สุดก่อนเลย

ผมก็พาเขามาขึ้นรถหน้ารถผมนะ
เพราะเลือดน้องในท่านยังติดเบาะรถผมอยู่เลย

ผมก็ขับมาส่งโรงพยาบาลเมืองนารายลบบุรี

อย่างอย่างคนที่ประนามผมเนี่ย
ก็เหมือนกับว่าเขาไม่อยู่ในเหตุการณ์

เขาไม่เห็นผมไปช่วยตอนที่ช่วยน้องไงพี่

เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียว
ช่วงหน้ากลับมาเนี่ยจะคุยกับผู้การแต้มด้วยว่า
แนวทางการสืบสวนสอบสวนคดีแบบนี้เนี่ย

เดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ

เสียชีวิตไปสามศพบาดเจ็บอีกสี่คน

วันแล้วเมื่อไหร่จะจับคนร้ายได้
ผมเชื่อว่าตำรวจกำลังทำงานอยู่อย่างเต็มที่นั่นแหละนะครับ
แต่ทุกอย่างก็ต้องรอบครอบรัดกลุ่มด้วย

ที่ผ่านงานคดีต่าง

จะได้มาวิเคราะห์มาพูดคุยเรื่องคดีกันนะครับ
ท่านพลโนตรีวิชัยสังประภัยนะฮะ

ท่านเคยเป็นผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งด้วย

มือปราบหูดำนะครับ
เราจะเรียกกันว่าผู้การแต้มผู้การแต้ม
แต่ว่าผมเรียกท่านรองแต้มกันแล้วกันนะครับ

ผมดูประวัติของท่านก็จับกลุ่มคนร้ายมาหลายคดี

คนร้ายต้องต่อสู้ขัดขืนการจับกลุ่ม

ท่านผู้การก็ได้ถามเรื่องการเข้าออกของคนร้ายวันนั้น

เนี่ยเดี๋ยวถ้าได้มาเดี๋ยวจะเอาให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับว่าคนร้ายอยู่มุมไหนอะไรยังไงที่ต้นไปเห็นนะครับทีนี้ท่านรองแต้มครับ คนถามแน่นอนตอนเนี้ยห้าวันเนี่ย
วันกับคดีคนร้ายก่อเหตุแบบนี้

ตามสื่อตามภาพจากกล้องวงจรปิด

คดีที่อุจจกันสะเทือนฝัน

เหตุแล้วเนี่ยเชื่อได้ว่าประชาชนนี้อยากจะให้จับคนร้ายได้ไวมากที่สุด

แต่เราต้องเข้าใจตำรวจว่าหนึ่งคนเวลาก่อเหตุแล้วก็ต้องหนี

สองตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐานทุกประเด็นนะ
เพราะว่าเราคนร้ายเนี่ยมันใส่ไอ้โม่งเราไม่เห็นหน้าเขานะ

เราต้องหาพยานหลักฐานมาประกอบเพื่อจะเอาตัว ของคนร้ายเนี่ยมาให้ได้
ดังนั้นถ้าเราเอาไม่มีหลักฐานหรือเร่งรีบไปเอาตัวผิดคนมาทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ย
คดีหลุดไปแล้วยิ่งจะเกิดความเสียหายมากกว่า

ดังนั้นช้าหน่อยแต่ขอให้ได้ชัวร์ให้ได้จริงนะครับ
ถือว่าไม่ไม่เกิดความเสียหาย
ถามว่าแค่นี้เวลาวันแค่นี้ห้าหกวันเนี่ยถือว่ายังไม่ช้า
แต่ตอนนี้เราต้องคิดว่าเราก็ต้องเก็บพยานหลักฐานทุกมุมนะ
อย่างกระสุนปืนปอกกระสุนปืนภาพ ลักษณะของคนร้ายรูปหน้าหน้าผมอะไรต่าง
รถรถต้องเอาไปเปรียบเทียบต้องไปดู ข่าวสารที่
ได้รับข้อมูลมาต้องไปเปรียบเทียบกัน
ดังนั้นมันต้องรอบครอบ
ถ้าทำไวไปแล้วเดี๋ยวเกิด
จับคนร้ายนี่ไปผิดตัววันหลังไอ้คนนี้ไปยิงไปป้นเข้ามา

อาจจะมองว่าโอ้โหระดมกำลังกันไปเต็มเลย

คือการดมกำลังเนี่ยไม่ใช่ว่ากระดมกระดมกำลัง
ไปทำงานตัวนี้อย่างเดียวตรงนั้นอย่างเดียว
เขาระดมมือป่าไปเนี่ยเขาไปวางไปให้ร่วมกันทำงาน
อย่างเช่นว่าเกิดคดีนี้มีพฤติกรรมแบบนี้

เขาก็จะมาระดมกันว่าให้ดู

อย่างเช่นเขาเก็บหัวกระสุนได้เนี่ย
เขาจะทำอะไรเขาต้องไปเปรียบเทียบ

หัวกระสุนเนี่ยมันไปเข้ากับที่

ดังนั้นทีมที่จังหวัดแต่ละจังหวัดก็ต้องมาร่วมมือกัน

มันก็มีประโยชน์จะได้ไวนะฮะจะได้มีข้อมูลข่าวสาร

จากพยานหลักฐานที่ปรากฏในขณะนี้

ยากแต่ผมเชื่อมือว่ามันมีช่องทาง
ที่จะทำการให้สืบหาตัวคนร้ายได้

จะเป็นปืน กระสุนปอกกระสุนหัวกระสุน

คนนี้น่าจะเป็นคนขับรถ เขาจะมือมอไซค

เขาก็จะดูว่าไอ้เนี่ยเป็นแก๊งมอไซค

พอรู้มอไซค์เขาก็จะไปพุ่งเป้ากลุ่มพวกนี้

ดูที่ว่าปืนในจังหวัดนั้นมีมีใครใช้ซีแซดบ้าง
เขาก็ต้องไปเรียกเก็บไอ้พวกนี้มาเพื่อมาตรวจพิสูจน์

เห็นวันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปไล่ดูว่ามีร้านไหนขายกางเกง

ที่ใส่กันเป็นอาจจะเป็นลายพางแฟชั่น
เพราะว่ามันรัดขามันก็อาจจะเป็นคนใครก็ซื้อได้
เราจะไปพุ่งเป้าว่าเป็นทหารตำรวจ
ขณะนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยก็ฝึกอาวุธเยอะมาก
สนามยิงปืนเยอะมาก และมีการฝึกอาวุธ อืม
และมีการยิงปืนมีฝือยุทธแล้วก็
แล้วก็สนามยิงปืนบางก็สอนยุทธวิธีด้วย
ว่ามันก็คนก็ไปสมัครเรียนเรียนมีความรู้เรื่องนี้
ดังนั้นอย่าไปพุ่งเป้าเรื่องทหารตำรวจมากนะ
แต่อาจจะเคยเป็น ทหารตำรวจก็ได้เพราะมียุทธวิธี
เมื่อคืนนี้ตอนที่ชุดสืบสวนเขาประชุมทีมกันท่านรองแจ้ม
ผมเห็นภาพเขาเอาหุ่น หุ่นเหมือนกับหุ่นใส่เสื้อผ้า
เวลาขายของขายเสื้อผ้าเนี่ย
เอาเข้าไปเพื่อจะไปเทียบเคียงเนี่ยฮะท่านฮะท่านลองดูเนี่ยเห็นไหม
เขาบอกเพื่อไปไปเปรียบเทียบกับรูปร่างลักษณะของคนร้าย
แล้วก็จะได้ดูว่าชุดที่ใส่แล้วออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง

เขาต้องทำทุกวิถีทางแต่ถามว่าสมัยนี้เนี่ย
สมมุติว่าความสูงเนี่ยถ้าถ้าดูกันจริงๆเราไม่ต้องเทียบถึงก็ต้องเอาหุ่นก็ได้
เดี๋ยวนี้มันมีคอมพิวเตอร์สามารถจะ สแกนได้ว่า คนร้ายนี่สูงขนาดเท่าไหร่
แต่เอาหุ่นไปนี่เขาอาจจะมองว่าเรื่องความหนาความอ้วนอะไรต่างๆก็สามารถจะนั่นได้
ท่านลองตอนที่คนร้ายก่อเหตุแล้วเนี่ยเอาละตอนที่มันมาก่อเหตุเนี่ย
แน่นอนว่าเป็นการป้องกันที่ยากเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมาก่อเหตุ
ความรัดกลุ่มเรื่องการตรวจสอบอะไรก็เรื่องหนึ่งแต่พอก่อเหตุแล้วเนี่ย
แล้ววิ่งออกมาจากห้างไปขึ้นจักรยานยนต์แล้วขี่ออกไปเนี่ย
ทำไมสกัดจับไม่ได้ทำไมมันถึงไปแบบ ทั้งคืนนั้นทั้งคืน อ่าอ่าอย่างนี้
จนผ่านมาสี่ห้าวันจนไปไหนแล้วก็ไม่รู้อย่างนี้
ผมเนี่ยผมวิเคราะห์หลายหลายที่แล้ว ผมมองว่าคนร้ายคนนี้เนี่ย
อยู่ในวงรัศมีที่เกิดเหตุไม่เกินห้ากิโล

ผมว่านะผมว่าแต่ว่าจะหนีไปหรือยังไม่รู้ล่ะ
แต่ว่าสถานที่อยู่เนี่ยผมว่าเป็นคนในพื้นที่ ครับ
น้องต้องเข้าใจว่าเขาขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ถามว่าเขาไม่ขับขี่รถคันนี้หนีข้ามจังหวัดหรอก
เขาอาจจะถูกสกัดได้ดังนั้นเวลาเขาก่อเหตุที่สุด
เขาต้องเข้าที่หลบซ่อนให้ไวที่สุด
มันถึงตามไปไม่เจอไง ครับ หรือไม่แน่
อาจจะเอารถคันนี้จักรยานยนต์เนี่ย
ถ้าเป็นรถเถื่อนรถไปทิ้งก็ได้
แล้วก็เปลี่ยนรถใครจะรู้เห็นไหม เนี่ยคนร้ายมันอาจจะมีความซับซ้อน ครับ
อะไรต่างแต่ตำรวจเขาต้องเก็บทุกประเด็น
ก็เห็นกล้องอยู่แค่นั้น วนเข้าจะไปห้างกับตรงนั้น ครับ
หลังจากนั้นก็ไม่มีกล้องแล้ว อืม ทีนี้ตำรวจเขาก็ต้องไปดูว่า
คนร้ายก่อนจะทำก่อเหตุมันต้องมีวางแผน
เขาก็ต้องไปดูกล้องย้อนหลังว่าไอ้คนนี้มันเคยมาไหม
เคยมากินข้าวที่นี่ไหมเคย มาแอบดูมีอะไรไหมอืม
แล้วเรามาดูมันคงไม่ปิดหน้าหรอกมันเดินมาดูแล้วมัน
ไอ้ลักษณะท่าทางการเดินมันอาจจะไปเจือสมกับคนที่ตัวนี้
เขาก็เอามาซึ่งการสืบสวน มาประกอบกัน
ครับ อะไรจะเป็นหลักฐานสำคัญที่นำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้มากที่สุด
คือหลักฐานทุกอย่าง ถ้าท่านลองดู
ทุกอย่างที่จะต้องเอามาเจือสมกันอย่างปอกกระสุนหัวกระสุนเนี่ย
ก็เป็นหลักฐานสำคัญเพราะมัน กระสุนปลอกกระสุนแต่ละ ปืนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ถ้ามาเทียบเคียงเขาได้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญแล้ว ครับ
อย่างเสื้อผ้าหน้าผมก็เป็นหลักฐานสำคัญกล้องวงจรปิดที่ปรากฏ ก็หลักฐานสำคัญ

เครื่องการแต่งกายแม้แต่การเดินก็เป็นหลักฐานสำคัญ
และที่สำคัญที่สุด รถก็สำคัญและที่สำคัญที่สุดคือเครื่องเหลืองของกลาง ทองที่ได้
ดังนั้นไอ้ตัวพวกนี้มันเป็นหลักฐานที่จะมัด คนร้ายได้หมดแม้แต่จะไม่เห็นใบหน้า
แต่พยานแวดล้อมที่ได้มาถ้ามันสามารถจะเจือสมรัฐก็ถือว่าจะจับดำเนินคดีได้
ถ้าจับได้เราจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันมันคือผู้ชายในชุดไอ้โม่งชุดนั้น
ก็คือว่าตำรวจเขามีเทคนิคในการนี้อย่างนี้จะว่าจะจับน้องได้หนึ่งหลักฐานจะมีอะไรบ้าง ก็ต้องดู อ่าผมบอกผมผมไม่ใช่
ก็ถือว่าสามารถจะถ้าเจอสมได้ก็ถือว่าพอมีหลักฐาน อย่างเกิดอาจจะไปพบกางเกงไปพบอะไรต่างๆรถอย่างเงี้ยอืม
สมัยนี้เดี๋ยวนี้รถเนี่ยผ่านไป

พอจับรถได้เนี่ยเขาสามารถจะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถ มาเทียบเคียงได้เลยนะเป็นรถ เดียวกันเนี่ย
แม้ล้อยางล้ออะไรสามารถจะเทียบเทียงได้ ดินอะไรต่างๆที่ติดรถอะไรสามารถจะพิสูจน์ได้หมด ครับ
มันมีหลายอย่างที่เราไม่อาจจะไม่สามารถจะพูดได้แต่ว่าเขาสามารถจะมีเทคนิคสามารถจะมัดตัวคนร้ายได้ แม้จะไม่เห็นหน้า ครับ
ต้นคิดว่าถ้าถ้าเจอผู้ชายคนนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยสมมุติใส่ชุดเดียวกันเลยเนี่ย จำได้ไหม

ดูยากครับพี่แต่เรารู้ว่ารูปทรงเขาเป็นแบบไหนแล้วก็ หนาบางเนี่ยเรารู้เพราะเราเราเห็นเราอยู่ไกล

ก็เขาแบบเหมือนสมส่วนครับ แขนกำยำอะไรแบบนี้ไม่ผอม

ไม่ครับลงจากรถก็ปกติแต่แต่เหมือนเดินเดินเร็วอะครับ

ใช่ครับตั้งแต่ลงจากรถปุ๊บแล้วก็ฟักปืนออกตั้งแต่หน้าห้างเลยครับ
แสดงว่าเดินไม่เดินไม่กระเพลกอย่างนี้หรอ

เดี๋ยวลองลองเอาภาพจากกล้องวงจรปิดตอนคนร้ายเดินเข้าห้างออกมาหน่อย

ให้ท่านรองแต้มช่วยดูหน่อยว่าลักษณะอย่างนี้เดินกระเพกโดยโดยพิการหรือว่าโดยบาดเจ็บมา
หรือว่าแกล้งหรือว่าเดินไม่ถนัดอันเนี้ยเนี่ยหรือว่ามีเป้อยู่ข้างหน้าท้อง มันก็เลยเดินไม่ถนัดหรือยังไง

อันนี้เหมือนตอนที่ต้นเห็นตอนเดินลงจากรถจักรยานยนต์ไหม

ท่านดูเห็นขาซ้ายเขาจะเดินไม่เหมือนขาขาคนเราถ้าเดินมันต้องเดินธรรมชาติดูขาเนี่ยขาซ้ายเนี่ยขาทั้งนั้นเนี่ยเขา เขาเดินเหมือนขาแข็งแข็ง ครับ ครับ
ถ้าเทียบกับคนอื่นที่เดินอยู่เห็นไหมใช่ไหม
เดินแล้วดูเดินตอนเดินหนีนะเดี๋ยวเดินมาเดินเดินขากลางซ้ายขาซ้ายไม่ใช่แต่ขาแข็งแข็งแล้วโดนตอนเดินหนีเนี่ยจะรู้เลยเหมือนก็เดิน
เดี๋ยวดูตอนเดินหนีอีกทีหนึ่งตอนเดินออกตอนเดิน

จะดูคล้ายขาเขาแปรๆแบบเป็ดๆเดี๋ยวดูนะฮะ
อย่างนี้ถ้าจับได้ แล้วดูการเดินของเขามันก็เทียบเคียงได้ไหมฮะ

หลายคนก็กลัวว่ามันจะเดินไม่เหมือนเดิม
คือผมว่าตำรวจคือเราบอกเทคนิคไม่ได้นะแต่ว่าเรามีเทคนิคที่รู้ว่า ว่าใช่ไม่ใช่ ครับ
อืม อันนี้ตอนตอนไปแล้วจะกึ่งกึ่งวิ่งใช่ไหม
ดูขาเขาขาตาแล้วดูดูอีกทีนะฮะ
ท่านดูตอนช้าๆดูตอนเขาวิ่งเห็นไหมขาเขาเห็นไหมขาเขาลากๆเห็นไหม อืม

ครับ ขาวิ่งวิ่งแบบ
จะเป็นหนึ่งในพฤติกรรมสำคัญของคนร้ายที่จะเทียบเคียงได้ถ้าจับได้
มีภาพที่ต้นถ่ายไว้ได้ใช่ไหมฮะเป็นภาพนิ่งหนึ่งภาพ
ตอนที่คนร้ายยิงออกมาจากห้างแล้วกำลังจะไปขึ้นจักรยานยนต์ซึ่งต้นบอกว่า
อันนี้คือตอนที่ไปแล้วใช่ไหม ครับผ่านรถผมรถผมคันสีขาวครับ
รถต้นคือสีขาว อ่าสีดำนี่เป็นรถของคนอื่นที่จอดอยู่ ครับผม ใช่ครับ
ตรงนี้ต้นบอกว่ารู้แล้วว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในห้าง
เพราะว่ากระจกที่ห้างใสประตูทางเข้าเห็นคนร้ายก่อเหตุแล้ววิ่งออกมา
พยายามจะไปถีบรถให้ล้มให้ล้มลงใช่ครับก่อนที่คนร้ายจะถึงรถ
แต่ไม่ไหวมันมีกระสุนปืนปุ้งปั้งออกมาก่อน

เขาก็ขึ้นรถของเขาขับตาม เราไม่มี

เขาก็บิดออกไปเลยครับบิดออกแต่ตอนนั้นผมว่าผมกระแทกรถจะชนเขาแล้ว ท่านเห็นไหม

ตอนนี้ ใช่ก็ต้องไปดูไงก็ต้องไปดูลั่นเราไปดูว่าช่วงไหนช่วงไหน
แล้วก็อาจจะลืมคิดไปหรือเปล่าด้วยว่า ช่วงนั้นทองเขาเก็บหมดแล้วเหลืออยู่สามถาด และช่วงจังหวะ
คือเทียบกับทองนี่มันได้ไปแค่น้ำหนักยี่สิบแปดบาทมูลค่าหกแสนกว่าบาทเองนะท่าน
ต้องคิดว่าคนร้ายเนี่ยเวลาก่อเหตุเนี่ยเขาต้องทำให้เร็วที่สุดเพื่อในการหลบหนี
ถามว่าเขาฟ้าได้เท่าไหร่เขาต้องเอาตอนนั้นมันพยายามเขาก็พยายามจะทำหลายถาด
เห็นมันหล่นเลินอะไรก็ทำเงี้ย เขาต้องรีบให้หนีให้เร็วที่สุด ครับ
ดังนั้นและทองต่างจังหวัดเนี่ย ราคาน้ำหนักเยอะๆเนี่ยมันไม่ค่อยมี
เห็นไหมจะต้องเป็นสลึงห้าสิบเราก็ขายคนที่มีรายได้น้อยทองในห้างเนี่ย
ดังนั้นทองมันอาจจะเต็มถาดแต่จริงน้ำหนักน้อย
อ่า เมื่อกี้ต้นว่าไงนะ
ก็คือแบบเหมือนคนร้ายครับเหมือนเขาจะรู้ว่าวันนี้ตำรวจไม่มา
เหมือนเหมือนน่าจะรู้ว่าทุกตอนที่ผมไปรับแฟนเนี่ยรถสวาด
เขาจะจอดอยู่ประมาณสองทุ่มสองทุ่มครึ่งจนห้างปิดถึงจะกลับ
แต่วันนั้นไม่ไม่ไม่มีจอดอยู่

ว่าเห็นว่าไม่มีต่อรอมาก็โจรกรรมเลย
เดี๋ยวคุยกันต่อนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะได้ถามความคืบหน้ากับผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ที่พื้นที่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ที่อยู่ที่ลบบุรีนะครับคุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับสวัสดีครับคุณภูริพัฒน์ครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ ครับล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
คือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ห้าอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก็จะเข้าสู่วันที่หกแล้วนะครับ
ครับ การที่กราดยิงที่ร้านทองโอโรล่าเนี่ย
ตลอดตลอดตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าผ่านมาแล้วเนี่ย
ทางตำรวจก็จะแถลงข่าวกับนักข่าวบอกว่ามีความคืบหน้าไปมาก
ขอประชาสัมพันธ์ขอกล้องวงจรปิดประชาชน
ซึ่งจะมีสองสามประเด็นประมาณนี้ฮะยังไม่ค่อยมีหอยหลักที่จะเข้าไปสู่ตัวคนร้าย
ได้มากนักที่ให้ข่าวกับสื่อมวลชนเนี่ยนะฮะแต่แนวทางการสืบสวนของตำรวจเนี่ย
ผมทราบว่าค่อนข้างไปไกลมากพอสมควรแล้วซึ่งล่าสุดเนี่ยผมได้รับข้อมูลมาว่า
ตอนนี้เนี่ยเริ่มสโขปแคบลงมาที่จะสามารถจำแนกกลุ่มของคนร้ายได้ สองถึงสาม กลุ่มด้วยกัน
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นลูกผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ของลพบุรีกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็น กลุ่มคนมีสี
ท่องเที่ยวลพบุรีก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับว่าทั้งสามกลุ่มเนี่ยมีความเป็นไปได้ทั้งหมด
ยังไม่สามารถตัดใครออกไปได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาตำรวจเนี่ยจะต้องส่งชุดสืบสวน
ไปสอบปากคำพยานแวดล้อมต่าง
รวมไปถึงในเรื่องของการหาพยานหลักฐาน

วันนี้เนี่ยผมได้รับข้อมูลอีกส่วนหนึ่งว่า
ตำรวจเนี่ยสามารถไปเจอร้านที่คนร้ายซื้อรองเท้าซื้อกางเกง
หรืออุปกรณ์การแต่งกายต่างที่ไปก่อเหตุ
ซึ่งหลักเนี่ยอยู่ที่ตลาดลง

โดยตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการสอบปากคำตัวของเจ้าของร้าน
ว่ารู้เห็นถึงรูปพรรณของคนร้ายหรือไม่ความคืบหน้าล่าสุดที่ได้ครับคุณภาคภูมิครับ คุณภูริพัฒน์สามกลุ่ม

สามคนนะฮะ สามคนครับแต่เป็นสามกลุ่มสามคนมีสามคนที่ตำรวจพุ่งเป้าไว้ณตอนนี้ครับคุณภาค
สามคนด้วยกันใช่ไหมฮะ ถูกต้องครับถูกต้องครับ คนหนึ่งก็เป็นใครนะเป็นลูกของผู้มีอิทธิพล ผู้มี
ในพื้นที่กลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็น คนที่สอง
คนที่สองครับ คนที่สองเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบ
ซึ่งทั้งสามกลุ่มเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในการยิงปืน และเป็น ครับ
กลุ่มไหนยังไงในพื้นที่ลบบุรีเนี่ยครับ มีมีใครที่ลักษณะเดินขากระเพลกอะไรเหมือนในภาพวง
จรปิดไหมฮะในสามคนที่เขาพุ่งเป้าไปดูอยู่ตอนนี้
ทั้งสามคนเนี่ยมีลักษณะคล้ายทั้งสามคนเลยฮะแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยมีคนหายไปคนหนึ่ง
เขาก็พยายามที่จะรวบรวมข้อมูลรวบรวมหมด
คุณบุริพัฒน์ครับสำหรับความคืบหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวตามต่อที่ไทย ครับสวัสดี
รัฐนิวโชว์นะฮะความคืบหน้าคุณภูริพัฒน์ก็ส่งข่าวมาตลอด
ทั้งวันอยู่แล้วนะฮะท่านรองแต้มถ้าฟังอย่างนี้เนี่ย
นั่นหมายความว่าดูจากพฤติกรรมลักษณะแล้วเนี่ย
ทรงไปซื้อชุดมาจากแหล่งด้วยนะไอ้รองทงรองเท้าเสื้อผ้าต่าง
แรกก็เหมือนกับจะเบี่ยงประเด็นว่าโอ้โหแต่งตัวแบรนด์เนมทั้งนั้นเลย
ความจริงซื้อตลาดแถวนั้นแหละ คนร้ายตั้งใจมา ชิงทองเลยไหม
ผมในความรู้สึกมันมีสองประเด็น ประเด็นแรกที่คนเขาวางไว้มัน ครับ
คือตอนนี้มันมีกระแสบางทีก็ความขัดแย้งส่วนตัวหรือเปล่า
ทำไมถึงพนักงานร้านทองผู้หญิงโดนไปสี่นัดคนเดียว

เพราะฉะนั้นสองประเด็นเนี่ยผมเชื่อว่าตำรวจเขาไม่ตัดประเด็นหมดละ
แต่ว่าเขาเดี๋ยวเวลามันมีหลักฐานอะไรประกอบเขาถึงจะมาตัดประเด็นนั้นประเด็นนั้น
แต่ในความรู้สึกผมเนี่ยผมว่าประเด็นที่ก่อเหตุเนี่ย
เรื่องชิงทรัพย์ทรัพย์มากกว่า
เพราะเรารู้จากธรรมะถามว่า
ตอนที่เขายิงจะหนีเนี่ยเหมือนกับเขายิงแบบ
ยิงแบบ แบบเนี้ย
ยังไงฮะยิงแบบไม่ได้มองอะยิงแบบ
เหมือนเดินผ่านก็ยิงอะเห็นไหมลองดูดูเห็นไหม
รอปภหัวหน้ารอปภคนสุดท้าย
ไม่ใช่ยิงผู้หญิงเนี่ย

ยิงแล้วพอเราปืนออโต้เนี่ยพอยิงมันก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเงี้ยมันก็มันก็โดนหลายนัด
ผมมองว่าดังนั้นเป้าประสงค์เขาเนี่ย
ผมว่ามันมาที่ที่ทองมากกว่า
เพราะฉะนั้นเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ที่ท่านรองแต้มบอกก็คือ
พฤติกรรมในการยิงของคนร้ายตอนที่อยู่บนตู้ทองใช่ไหม
ที่ว่าทำไมพนักงานผู้หญิงที่เสียชีวิตคือคุณธิดารัฐ
ถึงโดนหลายนัด สี่นัด ถึงโดนไปสี่นัด
เพราะนัดแรกเนี่ยที่โดนยิงเนี่ยก็อาจจะเป็นสองนัดเลยก็ได้
มันสะบัด ปึ้งปึ้งเนี่ยมันก็แล้วตอนกลับว่า
ก็ ปึ้งปึ้งอะไรเงี้ยเวลาคนเนี่ย
เวลาคนนักยิงปืนเวลายิงปืนออโต้เนี่ยมันจะ
มันจะติดอะเพราะยิงปังปังเนี่ย

ในเมื่อ จี้ชิงทองที่อื่นมันก็ท่านรองเคยก็เคยจับใช่ไหมคดี เคยจับ
เคยจับทองแต่มันป้นทองธรรมดา
พฤติกรรมอย่างนี้เอาปืนไปจี้กระโดดขึ้นแล้วท้องรวบท้องไปเนี่ย
แต่ไอ้คนนี้มันแปลกอยู่อย่างคือมันยิงคน มันแหวกคนเข้ามา

คนเข้ามาก็เพื่อจะทำให้การทำงานมากขึ้น

เพราะถ้ามันใช้ปืนเสียงดังเนี่ยคนมันจะแตกตื่น
ใช่ไหมคนมันจะ โอละหมันแล้วมันจะสามารถจะสามารถมันจะถูกจับได้
ดังนั้นมันจะทำให้เงียบมันแหวกทางแล้วมันจะทำให้เงียบที่สุด
คือเสียงปืนไม่ดังไม่ให้คนรู้
ได้ไหมคือคือจิตใจของโจรไม่เหมือนกัน
สมัยน้องตอนนั้นเนี่ยน้องอาจจะทำคดี
เห็นโจรจี้บนสะพานลอยไหม สมัยก่อนดังมากนะโจรจี้สะพานลอย
แล้ว จี้บนนั้นก็แทงเขามั่ง แทงเขาตายมั่งตีเจอแล้วแทงเลยแล้วเอาแทงเลย
กระตุกกระเป๋าเขาก็ให้อยู่แล้วนี่มันแทงเลยแล้วก็เอากระเป๋า
บางทีใช้หินตีสลบเลยหน้าเนิ่นเละเลย เอากระเป๋า
ทั้งทั้งที่มันก็ดึงกระเป๋าไปได้แต่คือโจรมันไม่เหมือนกันไง
พฤติกรรมมันไม่เหมือนกัน อย่าไปคิดว่าไอ้คนนี้มัน ทำไมอย่าง
แต่ผมคิดว่ามันใจถึงมันโหดเยี่ยมมันมีอาวุธปืนมัน
มันก็ทำให้มันมีความมั่นใจขึ้นอะไรต่างๆเนี่ย
ดูแล้วอย่างนี้ต้องเป็นพวกที่เคยก่อคดีมาอย่างโชคโชนไหมเคย
ผมว่าไอ้ก่อคดีผมไม่รู้แต่ถามว่าเป็นมืออาชีพไหม
มันอาจจะไม่มืออาชีพแต่เป็นคนที่มีการฝึกฝน
ในการมีการฝึกในยุทธวิธีในการใช้อาวุธปืนพอสมควร

กลัวไหมตั้งแต่วันนั้นหรือว่ายังไง
ไปไหนก็ระวังตัวอยู่ครับระมัดระวังตัวเองอยู่ครับ
ครับ
หลอนไปเลยไหมหรือว่ามันภาพติดตาอะไร
ตั้งแต่คืนแรกพี่ก็ติดตานะติดตามว่าตั้งแต่เหมือนเรานอน
มันเหมือนเราฝันเลยว่า ภาพเหตุการณ์มันฝังอยู่ในหัวเลยพี่

ท่านลองหลายคนบอกว่าไม่อยากให้จับตาย
อยากจะรู้อยากจะฟังจากปากไอ้คนนี้เหลือเกินว่าทำไมถึงโหดขนาดนี้
คืออย่าไปมองว่าตำรวจต้องต้องจับตา
คือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจว่ามองว่าตำรวจจะไปจ้องจับตาย
แต่กลัวว่ามันจะสู้ไงกลัวมันไปเจอแล้วมันจะ
ก็ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราต้องคิดว่าคนร้ายนี่เป็นคนเยี่ยมโหดนะ

ผมก็จะบอกตำรวจว่าการเข้าจับกลุ่มเนี่ยต้องให้ระวัง

นี้สำคัญที่มันสามารถจะตัดสินใจอะไรที่จะยิงเจ้าหน้าที่ได้
ดังนั้นเมื่อมายิงเจ้าหน้าที่ได้เจ้าหน้าที่เขาต้องมีสิทธิ์ในการป้องกันตัว
ก็มันเคยกลายเป็นคำเรียกว่าวิสามันฆาตกรรม
ดังนั้นถามว่าตำรวจอยากจะฆ่าไหมไม่มี
เพราะวิสาความฆาตกรรมเนี่ยฆ่าเขาตายเนี่ย
โดนแจ้งข้อหาว่าฆ่าคนตายโดยเจตนานะ

คือดังนั้นอย่าไปคิดว่าตำรวจต้องจับตาย
จริงตำรวจเขาอยากจะได้จับมาเพื่อดำเนินคดี
ให้มันติดคุกติดตารางให้รับโทษมากกว่า

จับได้อยู่แล้วผมว่าไม่เกินไม่กี่วันเนี่ยจับได้

คือ ไอ้การ อยู่ในพื้นที่เนี่ยผมไม่มั่นใจหรือว่า ไปไหนละ
แต่ผมมั่นใจว่าเป็นคนในพื้นที่

ความคืบหน้าต่างติดตามต่อนะครับทุกผู้ชมครับ